ดูครับพอรถทุกคันจอดสนิทก็เห็นความเสียหายเลยนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถเห็นไหมฮะรถหรูลูกศรสีแดงนั่นคือ
เบลลี่นะครับเบลลี่สีดำ คันละแพงมากนะแล้วแซงซ้ายขึ้นไปก่อนจะไปเสียหลักเฉี่ยวชนกับรถปาเจโร่แล้วก็มีรถดับเพลิงทุกคันเนี่ยก็เสียหายนะฮะ

ในขณะที่รถดับเพลิงเองเขาก็ขับไป

ช่วงเวลาตอนเกิดเหตุคือเที่ยงคืนกว่าครับกลางดึกเมื่อคืนนี้
นี่คือทางด่วนเฉลิมมหานครขึ้นจากถนนสุคนถนนสุขสวัสดิ์นะฮะ
มาประมาณสักสิบกิโลเมตรมุ่งหน้าดินแดง
ก็มาเกิดการชนกันวินาทสันตโลตรงนี้ครับ
ตำรวจจราจรสนทางด่วนหนึ่งแล้วก็กู้ภัย
ก็รีบไปช่วยเหลือคนเจ็บสี่คน
คนน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าอยู่ในรถปาเจโร่
เป็นน้องผู้หญิงอายุยี่สิบเก้ากับน้องผู้ชายอายุเพียงแค่สี่ขวบครับ
อีกสองคนเนี่ยเป็นอาสาสมัครที่มากับรถดับเพลิงนะฮะ
ส่วนคันของเบลลี่เนี่ยไม่ได้มีรายงานว่ามีคนเจ็บนะครับ
กลายเป็นว่าคนเจ็บอยู่ในรถคันที่เขาไปเฉียวชน

วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับ
นายอิทธิพลประสงค์ทรัพย์อายุ สามสิบห้า ปีครับ
เป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยเขตบางรักบอกว่า
ที่เกิดเหตุเนี่ยเบลลี่คันสีดำไม่ได้ลงมาช่วยด้วยนะฮะ ค่ะ
คือยืนอยู่ริมฟุตบาทเปิดประตูลงมา
แต่ไม่ได้เดินมาช่วยแค่ยืนอยู่ริมฟุตบาท
อาสาดับเพลิงเห็นว่ากลัวเขาจะหนีเลยไปรีบตามมา

ดังนั้นเขาเลยขอฝากครับว่าถ้าหากเจอรถพยาบาล
รถดับเพลิงรถฉุกเฉินอย่าขับจี้ท้ายอย่าปาดหน้า
อย่ารีบแซงเลยเข้าใจว่าคุณก็รีบ
แต่เขาอาจจะมีเหตุด่วนเหตุฉุกเฉิน
ต้องรีบทำงานแข่งกับเวลานาทีเป็นนาทีตายหรือเปล่า
อีกหนึ่งคนครับคุยกับคุณอานนท์ศรีสุวรรณากุลอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยหน่วยฐานพระยาตาก
บอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยนะฮะ เขาสังเกตเห็นอาการคนขับเก๋งเบลลี่สีดำ
เดี๋ยวลองขึ้นภาพวินโดว์ตอนภาพกล้องหน้ารถที่เกิดอุบัติเหตุก็ได้ครับ
สภาพที่ขับเป๋ไปเป๋มาแล้วก็แซงซ้ายขึ้นไปเนี่ย

แล้วเดินลงจากทางด่วนไปเรียกแท็กซี่เหมือนเตรียมจะหนีด้วยนะครับ
แต่ว่ามีอาสาเนี่ยขับรถตามแท็กซี่ไปแล้วหลังจากนั้น
จากเหตุการณ์บนทางด่วนแล้วเรียกแท็กซี่
ก็เลยกลายเป็นภาพที่เห็นด้านขวาเมื่อกี้นี้ก็คือที่โรงพักนั่นเองครับ
นี่นะฮะคือไปจบที่สอนอแล้วเห็นว่าพยายามจะบ่ายเบี่ยงเข้าห้องน้ำด้วยนะ
เลี่ยงออกข้างหลังห้องน้ำเพื่อจะหนีอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เขาบอกแบบนี้นะครับสุดท้ายได้คุยกับคุณตำรวจ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรับผิดชอบทุกอย่างฟังเสียงยืนยันครับ
บนสะพานก็คือลักษณะคนขับรถ คัน เก๋งเนี่ย มีอาการมึนเมา ครับ
แล้วเขาก็ได้เดินลงจากทางด่วนไปแล้วก็เรียกรถแท็กซี่เพื่อที่จะหนี
ครับ แต่มีอาสาบางท่านที่รู้เหตุการณ์ก็เลยขับรถไล่กวดรถแท็กซี่ไป
หลังจากนั้นเขาเข้าเข้าไปในสอนอเขาก็พยายามเดินบ่ายเบี่ยงเข้าห้องน้ำ ครับ
แล้วก็เดินหลีกเลี่ยงออกจากหลังห้องน้ำเพื่อที่จะหนีอีกรอบครับ
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องรอการชี้แจงเพิ่มเติม
จากทางคุณตำรวจแล้วก็คนขับรถคันนี้นะฮะเนี่ยฮะ
รถต้นเหตุราคาเป็นสิบสิบล้านนะเนี่ย
ใช่หรือเปล่าขวดสีดำที่เบลอเอาไว้
เดี๋ยวรอการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็รอฟังคำชี้แจง
รายงานให้ทราบต่อไปนะครับ อาจจะมีไปซื้อมาแต่ก็อาจจะไม่ได้ดื่มก็ได้นะ
เดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบนะคะมาคุณผู้